ไก่บ้านใครให้มากกว่านี้ไก่ปกติเราก็เห็นเขาเดินจิกข้าวจิกอะไรกินตาม

ไม่ค่อยได้เห็นเขาไปมีความสามารถอะไรนะ
แต่ไก่บ้านนี้เขามีความสามารถคุณดูความสามารถเขาค่ะ
โอ้โหไอ้ที่ปลิวอยู่ตรงท้ายนั่นอะไรคะหางเป็นอย่างนี้เลย

ไม่เกาะหลังเจ้าของก็เกาะอยู่ข้างหน้าแทนดิฉัน
ครั้งแรกเลยค่ะที่ฉันเห็นไก่ซ้อนมอเตอร์ไซค์

เออขี่เร็วคือเสื้อปลิวขนปลิว

เกาะอะ เออเอาเป็นว่าเขามีความสามารถมากมากนะคะ
แล้วต้องได้รับการฝึกแน่นอนจากเจ้าของ
บางทีเราเห็นเวลาเขาเอาไก่ไปชน

มันอาจจะแบบขี่รถจักรยานยนต์ไม่ถนัด

นึกไม่ออกหรือจะเอาเชือกรัดไว้ตายพอดี